ในวันนี้ยังคงมีประสบกนิกรชาวไทยค่ะเดินทางไปรวมตัวกันที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีชมพูและเสื้อสีเหลืองตั้งจิตอธิษฐาน
สวดมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลาศิริราชร้อยปีค่ะ เชิญค่ะ
ภายในศาลาศิริราชร้อยปีแห่งนี้นะคะยังคงมีประชาชนชาวไทยเดินทางมาถวายพระพรและร่วมกันสวดมนต์อธิษฐานจิต
เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ
ประชาชนชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองและสีชมพู
เดินทางมายังโรงพยาบาลศิริราชโดยนำดอกไม้และพวงมาลัย
มาสักการะพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีภายในศาลาศิริราชร้อยปี
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอเชิญพี่น้องชาวไทยนะคะช่วยมาเป็นกำลังใจ
กำลังใจให้กับในหลวงของเรา
เป็นหนึ่งเดียวที่เราเคารพรักที่สุด

พอเมื่อวานฟังข่าวก็แบบรู้สึก

มีความรู้สึกแบบอยากให้คนไทยทั้งประเทศ
ช่วยกันสวดมนต์ให้ท่านอยู่กับเราไปนาน

ช่วยกันสวดมนต์อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย

เป็นมิ่งฝันของเราไปนานนะคะ
ตั้งใจเต็มที่เลยค่ะ
ก็จะมาโวยพรให้ท่านหายเร็วค่ะ

ให้ท่านหายวันหายคืน
เราจะได้มีพ่อหลวง
นอกจากนี้นะคะประชาชนที่เดินทางมา
ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ตลอดระยะเวลาการคลองสิริราชสมบัติ

จึงต้องการมาแสดงความจงรักภักดี
และร่วมส่งพลังอธิษฐานให้พระองค์
ทรงหายจากพระอาการประชวรและอยู่เป็น
มิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยต่อไปค่ะ พระสงฆ์นิกรชาวไทยที่ต้องการเดินทางมาร่วมสวดมนต์อธิษฐานและถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาศิริราชร้อยปีแห่งนี้ยังคงเดินทางมาได้นะคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ศาลาศิริราชร้อยปีรพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี